วันนี้เป็นวันอัปยศอีกครั้งหนึ่ง

อยากจะให้คณะกรรมการการเลือกตั้ง
ลองไปออกมาเจอสังคมบ้าง

วินิจฉัยชี้ขาดคนอื่นนักการเมือง

ของคณะกรรมการการเลือกตั้งดูสักที

มติของกกตวันนี้

เราเดินทางมุ่งหน้าทำงานอย่างสร้างสรรค์ต่อไป

ถ้าพักการเมืองหนึ่งกำเนิดขึ้นมา
ต้องการรวบรวมผู้คนที่ทนไม่ไหวกับสภาพ
การเมืองไทยความขัดแย้ง สิบสาม ปีที่ผ่านมา

ร่วมกันออกจากความขัดแย้งแบบเดิมๆเขาจะไม่ให้มีที่อยู่ที่ยืน
คุณจะเดินหน้าจำกัดกำจัดเรา
ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพร้อมต่อสู้กันในทางคดีความต่อไป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะที่เห็นต้นรายการไม่ใช่แขกเราวันนี้นะคะ
ไม่ได้มานะคะคือแต่ว่าตอนนี้พักอนาคตใหม่คงต้องใช้พื้นที่ค่อนข้างมากนะคะ
เพราะว่าจะเห็นได้ว่ามีหลายประเด็นทีเดียวนะตั้งแต่ตอนที่เป็นคดีของคุณธนทรเฉพาะตัว
แล้วก็มีคดีพักตามมา
ทีนี้ในส่วนของการรวมตัวกันซึ่งจะเกิดขึ้นช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็น่าสนใจ
ว่าจะ จะสามารถเร่งเร้าการมีส่วนร่วมอารมณ์ความรู้สึกร่วม
หรือว่าจะพัฒนาไปได้ถึงขนาดไหน
สำหรับการชุมนุมถ้าจะเรียกภาษาเราเราเข้าใจนะคะ

หรือว่าจะสามารถส่งต่อการ รณรงค์ต่างไปได้ถึงขนาดไหน
ในขณะที่คดีอย่างหนึ่งที่มีส่วน
เราก็คือคดีที่เกี่ยวกับทั้งตัวคุณธนทร

เกี่ยวกับมติของกรกตที่ส่งที่สารรัฐธรรมนูล
กรณีเรื่องของพักอนาคตใหม่
ล่าสุดทางกรกตก็ได้มีตัวแทนนะคะ
ผู้อำนวยการของสองสำนักสังกัดกรกตนะคะ
ก็ได้ไปส่งเอกสารที่สารรัฐธรรมนุนแล้วเรียบร้อยนะคะ
แต่ว่าไม่ได้มีคำให้สัมภาษณ์ใดออกมานะคะ
ก็ส่งเอกสารเสร็จก็กลับสำนักงานกรกตเลยนะคะ
สำหรับผู้มนวยการสำนักสนับสนุนการสืบสวนสอบสวน
และผู้อำนวยการสำนักกิจการพักการเมืองนะคะ
พอไปส่งเสร็จเสร็จแล้วเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของสารรัฐธรรมนูลค่ะ
ว่าสารจะวินิจฉัยออกมาแบบไหน
ทีนี้ในทางการเมืองว่าก็ว่า
คนก็เดาทางกันว่าจะออกแบบไหนใช่ไหมคะ
เพียงแต่รอเท่านั้นเองว่าที่นึกไว้
จะมีอะไรผิดไปจากที่คาดหรือเปล่า
แต่สิ่งที่ก่อนจะไปถึงคนที่มีอำนาจในการวินิจฉัย
คือสารรัฐธรรมนูลตุลาการรัฐมนูลเนี่ยนะคะ
ก็คือข้อโต้แย้งของสังคมที่ถกเถียงกันไปกันมาว่า
ตกลงที่กรกตใช้กฎหมายตัวนี้นะคะ
ในการบอกว่าเนี่ยจะต้องให้วินิจฉัยยุบพักอนาคตใหม่เนี่ย
มันใช่หรือมีคำแซวกันเล่นว่าตกลงต่อไปนี้
เงินกู้ไม่ได้มีความหมายเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะคะ
เงินกู้คือเงินบริจาคไหมนะดิฉันไม่ทราบ

ว่าตกลงที่จะตรวจสอบเงินบริจาคของคุณธนทรให้กับพักเนี่ย

คนที่ไปยื่นนะคะตั้งแต่เดือนพฤษภาคม
คือคุณศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
อีกหนึ่งท่าน อาจารย์อยู่คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ
รองศาสตราจารย์ดรยุทธพรอิสระชัย

นึกอยู่แล้วว่าต้องมาถึงขั้นนี้หรือเปล่าคะ

แต่พอมีกรณีเกิดขึ้นซ้อนกัน
กรณีแรกก็คือการสิ้นสภาพสอสอของคุณธนทร

ผมก็นึกคำในในนิยายสามกก

ตอนจิวยี่ก็อักเลือด

ยายให้ศรีสุวรรณตามมาเกิดด้วยเรา นี่

สอดคล้องต้องกันพอดิบพอดี

ทีนี้เรียนเอาเฉพาะของอันนี้ก่อนนะคะคุณศรีสุวรรณ

เอาเรื่องของพักก่อนตอนที่ไปยื่นตอนพฤษภาคมเนี่ย
คือวิธีคิด

คุณศรีสุวรรณคิดว่าอนาคตใหม่ผิดยังไงคะ?

ไปบรรยายที่สมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศ

ว่าตัวเองเนี่ยให้เงินพักให้เงินพักอนาคตใหม่กู้
ตอนนั้นรู้สึกจะพูดว่าประมาณสักร้อยสิบล้านบาท

แล้วต่อมาคุณโฆษกภักดิ์คุณช่อก็ไปออกในรายการช่องเก้า

ก็บอกว่าเงินกู้เราวางกรอบไว้ประมาณสักสองร้อยห้าสิบล้านที่กู้มา

ฉุกคิดได้ว่าเอ๊ะตามพรบพรรคการเมืองเนี่ย
รายได้ของพักการเมืองมันกำหนดไว้แค่แค่เจ็ดอนุมาตรา

แล้วก็ไม่ได้บรรยัติในเรื่องของเงินกู้ไว้เลย

ถ้าฉะนั้นมันก็กระทำการนอกเหนือจากที่กฎหมายกำหนดสิ

ถ้าฉะนั้นก็ต้องนำความนี้ไปร้องต่อกรกต.
ว่าสิ่งที่พักอนาคตใหม่และคุณธนทรให้เงินกู้
เป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายพักการเมืองหรือไม่

ตอนที่ไปยื่นกรกตใช้มาตราหกสิบ

ว่าอันไหนนะที่เรียกว่าเป็นรายได้นะคะ
ที่พักการเมืองจะมีใช่ไหมคะ
ซึ่งเงินกู้ไม่อยู่ในเจ็ดวงเล็บเลย

เพราะฉะนั้นตอนที่ไปยื่นคือมาตรา

หากจะเปรียบเทียบกับพรบพักการเมือง
ปี ห้าสิบ นะครับกับปี หกสิบ
มันต่างกันเฉพาะเรื่องรายได้พักการเมืองเนี่ย
ปีห้าศูนย์เนี่ยมันมีอีกวงเล็บหนึ่ง
เป็นวงเล็บที่แปดเนี่ยว่าเป็นรายได้อื่น
พอเป็นรายได้อื่นเนี่ยมันตีความกว้างเลยครับ
ว่าจะอะไรก็ได้ที่เป็นรายได้ได้หมดเลย

เขาตัดอนุมาตราแปดนี้ทิ้งไปเหลือเจ็ดอนุมาตรา มันก็เลย ค่ะ

ว่าฉะนั้นเจตนารมณ์ของกฎหมาย

พักการเมืองจะมีที่มาหรือรายได้แค่นี้เท่านั้น
ห้ามไปมาจากแหล่งอื่น

คือคุณผู้ชมคะที่คุณศรีสุวรรณบอกเนี่ยมันเป็นประเด็นโต้เหมือนกันนะคะ
คือการเปรียบเทียบของสมัยกฎหมายตั้งแต่ปี ห้าสิบ กับ หกสิบ นะคะ

และที่คุณศรีสุวรรณบอกก็คือข้อโต้แย้งหนึ่งนะคะ
ที่อนาคตใหม่ก็พยายามจะบอกว่า
ไม่ได้เขียนไว้อะไม่ได้เขียนไว้อะไหนอะจะผิดยังไงนะคะ
แต่ทีนี้ที่คุณศรีสุวรรณอธิบายคือก็บอกว่า

ไอ้ช่องนี้วงเล็บแปดที่ว่ารายได้อื่นเนี่ย
มันทำให้ถ้าใช้อันนั้นนะตอนนี้ยังไงหลุดอยู่แล้ว

หลายภาคการเมืองในอดีตที่ผ่านมาเขาก็มีเงินกู้นะฮะ

คุณศรีสุวรรณก็เลยคิดว่าอ้าวถ้างั้นเท่ากับว่า
สรุปถูกไหมคะคือเท่ากับว่ากฎหมายได้มีเจตนารมณ์ที่ชัดเจนแล้วว่า
ตรงรายได้อื่นซึ่งรวมถึงว่าเงินกู้จะเข้าช่องนี้มันใช้ไม่ได้

อันนี้คือความหมายที่คุณศรีสุวรรณตีความไว้

ทีนี้ตอนที่กรกตออกมาว่าจะส่งไปเป็นมาตราเจ็ดสิบสอง

อันนี้ขอคำอธิบายค่ะมันกระโดดมาเป็นเจ็ดสิบสองยังไงคะ ครับ
ผมคิดว่าเมื่อเมื่อมาตราหกสิบสองกำหนดว่าแหล่งที่มารายได้ของพรรคเนี่ยมันมีแค่เจ็ด

งั้นพอมีรายได้จากเงินกู้อื่นเนี่ย
มันก็เป็นเงินที่มาจากแหล่งที่มาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย

คือต้องตีความว่าเป็นแหล่งที่มาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ค่ะ
ก็เลยไปตีความว่ามันคือผลประโยชน์อื่นใดนะฮะ
มันไม่ใช่เรื่องของการบริจาคอะไรใดทั้งสิ้น

เข้าตรงวลีที่ว่าประโยชน์อื่นใด

เอางี้คุณผู้ชมคุณผู้ชมไม่ต้องไม่ต้องจำก็ได้ค่ะ

แต่คือเขาเถียงกันคือที่เขาที่เขาแซวกันคือว่า
เอ้า เนี่ยพักนี้เขาเรียกเงินกู้
ทำไมตอนกรกตบอกว่าเขามีมูลนะว่าจะผิด

กรกตกำลังหมายความว่าเข้าตรงที่พูดว่าประโยคอื่นใด
ใช่ครับ ใช่ไหมคะทีนี้อันนี้คือความเข้าใจของคุณศรีสุวรรณซึ่งคุณศรีสุวรรณเห็นด้วยกับการใช้มาตราเจ็ดสิบสองอธิบายแม้ว่าเราจะยื่นไปเป็นหกสิบสองใช่ไหมคะอ่าทีนี้มาที่อาจารย์ ยุทธพรค่ะ อาจารย์มันมีคำอธิบายอื่นได้ไหมดิฉัน อ่านอ่านเยอะมากเลยความเห็นของคนจนงงไปหมดแล้ว ตีกันไปหมดแล้วค่ะอือฮึ ครับใช่ครับ ครับครับ ครับ
คือในเรื่องของเงินกู้พักการเมืองเนี่ย
สำหรับระบบกฎหมายปัจจุบันต้องบอกว่าไม่ชัดเจน
สามารถที่จะวินิจฉัยไปได้ทั้งสองแนวเลย
นะเช่นอาจจะบอกว่าพรรคการเมืองนั้นสามารถที่จะกู้เงินได้

เพราะฉะนั้นการตีความบังคับใช้กฎหมายจะไปในทางจำกัดสิทธิ์ไม่ได้
เพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่ห้ามไว้เนี่ยแปลว่าทำได้
นะแล้วก็ตรงนี้มันก็คือข้อต่อสู้แหละที่พระอนาคตใหม่เขายกขึ้นมา
รวมไปถึงคำภาษาสารดีกาที่ หนึ่งสามห้าทับสองห้าห้า
ที่พระอนาคตใหม่เขาก็ยกต่อสู้เหมือนกันว่า
มีคำภาษาสารดีกาที่บอกว่าเงินกู้นั้นเป็นรายจ่าย

ไม่น่าจะเข้าในบทบรรยัติมาตรา หกสิบสอง ของกฎหมายพรรคการเมือง
กำหนดกรอบว่าอะไรคือรายได้ของภาคการเมืองบ้าง

คือไม่เข้ามาพิจารณาในวงเล็บใดตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ต้น

ส่วนแนวที่สองเนี่ยบอกว่าทำไม่ได้
เพราะเจตนารมณ์ของกฎหมายพักการเมืองก็ดีกฎ

เพราะฉะนั้นกระบวนการในการที่จะต้องมีกฎหมาย
เพื่อที่จะไม่ให้เกิดสภาวะแบบนี้
ดังนั้นในเมื่อมาตราหกสิบสองไม่ได้เขียนเอาไว้
ก็แปลว่ากรอบกฎหมายให้ทำได้แค่นี้
ซึ่งต่างจากกฎหมายพักการเมืองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ

แต่ว่าอันนี้ไม่ได้บอกว่ารายได้ในทางอื่นใด

นะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าณวันนี้ไม่ชัดเจน

สมมุติว่าสารรัฐมนุนยกคำร้องของกรกต.
ก็ไม่ได้แปลว่าพักการเมืองหลังจากนี้

ไม่ได้เป็นประเด็นเรื่องของการกู้เงินเสียทีเดียวนะครับ
เป็นประเด็นตามมาตรา เจ็ดสิบสอง กฎหมายพรรคการเมือง
ซึ่งเป็นเรื่องที่มาของการบริจาคเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดที่รู้อยู่

แล้วก็นอกจากนี้ก็เป็นมาตราเก้าสิบสองวงเล็บสามซึ่งอันนั้นเป็นเรื่องของโทษ
ก็คือการยุบพักแล้วก็ตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรค
เพราะฉะนั้นถึงที่สุดสมมุติว่าสารรัฐมนุนยกก็ไม่ได้บอกว่าเป็นการเปิดช่อง
ให้พักการเมืองสามารถที่จะกู้เงินได้ในอนาคต
ถึงบอกว่าไม่ชัดเจนไงวันนี้

ก็เป็นไป ได้ ครับ เพราะเพราะ อยู่ๆ เงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านเนี่ยเอามาให้พรรคกู้แล้ว
แล้วถามว่าพักจะเอาเงิน๑๙๑ล้านมาใช้คืนคุณธนทรได้อย่างไร
ในระยะเวลาหนึ่งปีสองปีสามปี
ปีแรกเท่าไหร่แปดสิบล้านบาทต้องคืน
ปีที่สองอีกสี่สิบล้านบาท

ต้องรายงานกรกตให้ทราบทุกหนึ่งเดือนนะฮะ
งั้นคุณจะไปเอาเงินจากที่ไหนมานะครับ
และที่สำคัญก็เมื่อดูที่มาของรายได้
พรรคการเมืองตามมาตราหกสิบสองแล้วเนี่ย
ก็ต้องไปดูรายจ่ายของพรรคการเมืองตามมาตรา แปดสิบสาม ด้วยนะ
รายจ่ายพักการเมืองก็คือต้องทำกิจกรรมพักการเมือง
ต้องหาเสียงเลือกตั้งและบริหารพรรค

ไล่หัวมายังไงหางก็จนอยู่ดีอย่างนี้

ไปคิดแทนเขาบอกคะเนี่ย
จะไปบอกเอาไปใช้เอาไปใช้คืนเงินกู้มัน
มันก็ไม่ตรงกับรายจ่ายของภาคการเมือง
เพราะว่าเอามาแล้วมันกำหนดไว้ว่าให้ไปทำอะไรบ้าง ถูกต้อง

ซึ่งมันไม่ได้มีช่องที่จะบอกว่าเอาไปจ่ายเงินกู้

หรือเอาไปใช้หนี้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
อาจารย์เราเราต้องคิดไปตรงหางเรายังคะอาจารย์นี้เองก็

แน่นอนคือวันนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่า

สังคมก็เกิดความสับสนว่าตกลงแล้วอยู่ที่ไหน

ของพักอนาคตใหม่เป็นนิติกรรมอำพลางหรือไม่

อย่างละเอียด เวลานักกฎหมายก่อนกลับมานี่ก่อนค่ะ

มันแปลว่าอะไรคะ คือเขาตั้งคือมัน

ไม่เกิดขึ้นจริง ตามสภาพของกฎหมายที่แท้จริง
คือคืองี้ฮะ มันทำหลอกๆกันขึ้นมา
มันมีหลักทั่วไปอยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยห้า
ในวักที่หนึ่งเขาเรียกว่าเจตนาลวง
ก็คือหมายถึงว่าสมมุติผมกับคุณจอมขวัญเนี่ย
ตกลงกันจะทำสัญญาซื้อขายอะไรสักอย่าง
แต่ว่าจริงไม่ได้ตั้งใจจะซื้อขายสิ่งนั้นเลย

ซึ่งกฎหมายบอกว่าให้เป็นโมคะคือใช้ไม่ได้เลย
แล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ประมวลกฎหมายแพ่งในวรรคที่สอง
ก็บอกเอาไว้ว่าให้ไปดูซิว่าเจตนาอันแท้จริงภายในเนี่ย

ก็ให้เอาบทบรรยัติของกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องนั้นมาใช้บังคับ
เช่นสมมุติว่าผมเนี่ยเจตนาจริงไม่ได้ต้องการขายทรัพย์สินตรงนี้
คุณจอมขวัญแต่ว่าผมเนี่ยต้องการจะให้ฟรี
ก็ต้องไปว่าด้วยกฎหมายว่าด้วยการให้ไม่ใช่ซื้อขาย

คุณศรีสุวรรณกำลังจะบอกว่าจริงต่อให้คุณธนทรบอกว่าเป็นเงินให้พักกู้
แต่จริงไม่ได้จะเอาคืนหรอกอย่างนี้เหรอ
มีกรอบของพรบภาคการเมืองว่าห้ามบริจาคเกินสิบล้านบาท

อย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ว่าประเด็นคือเราไม่เห็นสำนวนโดยฉบับเต็มของกกต.
ว่ามีการพูดถึงมาตราหกสิบหก
ไปเอามาจากไหนค่ะอยากได้เหมือนกัน ต้องไปถามกรก

สิบหก นั้นเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นฐานสำคัญ ค่ะ
ว่ามันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนิติกรรมอำพลางไหมในมาตราเจ็ดสิบสอง
แต่คราวนี้แน่นอนมาตราสิบสองเขาก็มีข้อต่อสู้นะครับ
ที่วันนี้เราก็ได้ยินจากภาคอนาคตใหม่อยู่ระดับหนึ่งแล้ว
ที่เขาบอกว่าเรื่องมาตราเจ็ดสิบสองนั้นเจตนารมณ์เนี่ย
ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นเรื่องของเงินที่ได้มาโดยนิติกรรมอำพลางอะไรต่าง
แต่หมายถึงเงินที่ได้มาโดยวิธีการสีเทาสีดำที่ผิดกฎหมาย
เช่นหวยซ่องบ่อนยาบ้าเงินจากค้ายาเสพติด
แล้วจะมาให้พักการเมืองอะไรแบบนี้เป็นต้น
นั่นก็ตีความไปเอง อ่านั่นก็แน่นอนอันนี้คือข้อต่อสู้ไง
ตรงนี้เนี่ยอันนั้นก็เป็นข้อต่อสู้ที่เขาจะยกได้ศาลจะฟังหรือไม่

ซึ่งเดี๋ยวนะคะอาจารย์คืออาจารย์คิดว่าการที่คุณศรีสุวรรณตั้งประเด็นมา
ว่าเป็นนิติกรรมอำพลางหรือไม่เนี่ยอยู่ในอำนาจศาลที่ต้องตีความด้วยไหม

แน่นอนครับสารคงต้องทำให้ทุกประเด็นชัดเจนอยู่แล้วครับในคำวินิจฉัย
เอาแล้วอย่างนี้คือเหมือนกับว่าถ้าเราพูดตอนต้นใช่ไหมคะ
คือคุณธนทรให้ให้พักกู้
แล้วเราไปคิดแทนเขาว่าเนี่ยขาออกมันออกไม่ได้หรอก

คุณต้องเอาไปทำกิจกรรมเท่าที่กฎหมายกำหนดเท่านั้น

หรือไม่มันพอจะบอกได้ตามกฎหมายคะ
ก็มันมีโอกาสอย่างที่ผมบอกก็ต้องใช้ว่าเป็นข้อต่อสู้ไง

มีพยานหลักฐานต่างที่จะเข้าไปสืบได้
เช่นเดียวกันกับฝั่งผู้ร้องนะก็คือกรกต.
เนี่ยก็ต้องมีการสืบพยานหลักฐานอะไรต่างนะครับ

สารจะเห็นว่าในสำนวนกรกตพยานหลักฐานเพียงพอแล้ว

หรือถ้ายังมีจุดไหนที่สงสัยอาจจะเรียกไปถาม
เรียกเอกสารอะไรบ้างนิดหน่อยอันนี้ก็ดุลพินิจศาลนะครับคราวนี้
สุดท้ายเมื่อสารพิจารณาทั้งหมดทั้งมวล
จากบรรดาข้อต่อสู้พยานหลักฐานของทั้งสองฝั่งเนี่ย

เมื่อสักครู่นี้จะแย้งว่าอะไรคะ

มาตราเจ็ดสิบสองเนี่ยไอ้เงินเทาๆเนี่ยมันน่าจะมาจากหวยบ่อนซ่อง
พวกนี้มากกว่าความหมายมันน่าจะเป็นแบบนั้น
แต่ว่าผมคิดว่ากรกตเขาคงไม่ตีความแคบขนาดนั้น
คงจะตีความในแบบกว้างมากกว่า
ฉะนั้นประเด็นปัญหาที่เงินที่ไม่ได้มาตามหกสิบสองทั้งหมดเนี่ย
ก็ตีความว่าเป็นเงินที่มาอย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นเอง
ทีนี้คุณศรีสุวรรณตอนที่ไปร้องเนี่ยนะคะตอนที่ไปร้องคิดว่า
คำวินิจฉัยที่เรียนถามเผื่อนะคะ
คือตอนนั้นที่คิดว่าถ้าผิดเนี่ยลักษณะคำอธิบายจะออกมาว่า
ไม่อยู่ในเจ็ดวงเล็บแค่นั้นจบหรือว่าหรือว่าคำอธิบายจะออกมาเป็นแบบไหน

มีอยู่ในหกสิบสอง อ่าไม่มีอยู่ในเจ็ดวงเล็บที่กำหนดไว้
ฉะนั้นจึงไม่น่าจะ ไม่น่าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นการกู้ยืมเงินกันโดยวิธีการโดยปกติ เท่านั้นเอง คือไม่
คือเนื่องจากไม่ได้อยู่ในเจ็ดวงเล็บที่กฎหมายกำหนด

รายได้ตรงนี้ก็ผิดคือความหมายคือก็คือผิด

คือไม่ได้ให้กู้หรอกให้ฟรีแหละ
ผมก็คิดในสารตะแบบนั้น
แล้วคำถามนะคะ
แล้วถ้าสมมุติเราเป็นพักการเมือง
คือตอนนั้นถ้าเรากลับไปจำบรรยากาศพรรคการเมืองนะคะคือเราชอบ
ตอนที่ รออยู่ว่าเอายังกิจกรรมพักการเมือง

ตอนนั้นที่เถียงกันอยู่เยอะแยะทั้งพักเก่าและพักเตรียมตั้งใหม่เนี่ยนะคะ
คือคุณศรีสุวรรณคิดว่าแล้วตอนนั้นพักที่เกิดใหม่จะมีทางออกไหมคะ

อนาคตใหม่ไม่ใช่พรรคใหม่พรรคแรกพรรคเดียวนะ
มันมีเจ็ดสิบแปดสิบพักนะครับที่จดแจ้ง
ฉะนั้นทุกพักการเมืองเขาก็พยายามระมัดระวัง
เพื่อไม่ให้ผิดกฎหมายพรรคการเมืองกันอย่างมาก
งั้นเขาจึงเขาจึง
ผมเชื่อว่าทุกพักการเมืองเนี่ยบางทีอาจจะสีเทาๆด้วยซ้ำไป

เพราะว่าถ้าเปิดเผยมาแล้วก็อาจจะถูกแจ็คพอร์ต

นะฮะ นี่คำถามที่คุณศรีสุวรรณปิดท้ายไว้นะคะ
เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมามีคนตั้งคำถามเหมือนกัน
เอาตกลงที่คือมันเป็นคำพูดของของพักอนาคตใหม่ก็จริงนะคะว่าแบบ
เอาตกลงที่พยายามจะโปร่งใสก็เลยโดนโดนซะโดนสอยซะเลย
กับเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าพรรคเทาๆอะพรรคเทาๆ

ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
คุณผู้ชมคะในส่วนของ ข้อกฎหมายเนี่ยนะคะ

ถ้าคุณผู้ชมได้อ่านในข่าวก็จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นนักรัฐศาสตร์นะคะ
หรือว่าสายนิติศาสตร์นะคะหรือว่าคนที่อยู่ในแวดวงการเมือง

คือถ้าอย่างที่ฉันไม่ได้เรียนมานะคะคือมันก็ฟังขึ้นทั้งสองฝั่งอะแหละ

แล้วก็อย่าลืมว่าเรื่องการตีความสารรัฐมนุนก็คืออยู่ในดุลพินิษฐ์ล้วน
ก็นอกจากดุลพินิษฐ์แล้วต้องมีเรื่องข้อเท็จจริงพยานหลักฐานและกฎหมายด้วย
คือต้องอธิบายให้ได้ แต่อาจารย์เอาเฉพาะเรื่องนี้ก่อนนะคะ คือจริงๆมันก็มีหลายเรื่องก่อน ต้องอธิบายให้ได้ ครับ
อันนี้แต่ว่าอย่างเรื่องนี้คือมันออกทางไหนก็ได้นะคะ

ที่กรกตเขาส่งไปในสำนวนมันมีอะไรบ้าง

เมื่อสักครู่เราคุยกันถึงมาตราเจ็ดสิบสองเนี่ย

อย่างแน่นอนนะครับมันจะต้องมีฐานของมัน
อย่างเช่นอาจจะมาจากบทบรรยัติมาตรา หกสิบสอง
แบบคุณศรีวัลได้สันนิษฐานเมื่อสักครู่ว่า

ของมาตราหกสิบสองเพราะฉะนั้นเป็นเงินที่ได้มาโดยไม่ชอบ
หรืออาจจะมาจากสิ่งที่ผมพูดเมื่อสักครู่ว่า
ฐานก็คือมาตรา หกสิบหก นะ

วิธีการที่ได้มาซึ่งเป็นนิติกรรมอำพลาง
ก็ไม่น่าจะชอบด้วยกฎหมาย นะซึ่งตอนนี้เราไม่รู้ว่าพยานหลักฐานในสำนวนเนี่ยได้มีอะไรอย่างไรที่จะทำให้ไปสู่จุดนั้นแต่ถ้าเกี่ยวข้องกับมา ค่ะ
ต้องบอกว่ายาวนะ จะไม่เหมือนกับมาตราหกสิบสองนะครับถ้าเกี่ยวข้องกับมาตราหกสิบสองเนี่ยอย่างมากที่สุดก็คือยุบพรรคตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรค แต่ถ้าเกี่ยวหกสิบหกเนี่ยมีโอกาสที่จะไปต่อถึงมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสี่และหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ทำไมคะอาจารย์ค่ะ
ในกฎหมายว่าด้วยพรรคการเมืองคือ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เนี่ยคนที่ให้เนี่ย
จะต้องโทษจำคุกห้าปีหรือปรับหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
และถูกตัดสิทธิ์การเมืองอีก ห้า ปี ในขณะที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นั้นคือพรรคการเมืองเนี่ยถูกปรับ หนึ่ง ล้าน
แล้วเงินทั้งหมดทั้งมวลที่เกินจากสิบล้านบาทที่มาตราหกกำหนดไว้
ต้องเอามาเข้าสู่กองทุนพัฒนาพักการเมืองทั้งหมด
และกรรมการบริหารพักถูกตัดสิทธิ์เลือกตั้งอีกห้าปีเช่นเดียวกัน
รวมทั้งหัวหน้าพักด้วย

ไม่ ผมไม่รู้
แล้วยิ้มหวานใส่ดิฉันต้องถามต่อว่า

จะเอาเขาแค่ไหนคะตอนเราเป็นรอง
ประเด็นผมไม่ได้จงเกียรติจงชังอะไรกับคุณธนทร
แต่ผมเห็นว่าบางประเด็นที่คุณธนทรได้ได้ทำ
หรือแม้แต่พักอนาคตใหม่ได้ทำเนี่ย
ผมเป็นนักกฎหมายผมก็มองข้อกฎหมายนะ
ซึ่งอาจจะมีข้อกฎหมายซึ่งต่างกับนักกฎหมายคนอื่นก็ได้
แต่ผมมองในมุมนี้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันน่าจะขัดต่อกฎหมาย
ผมก็ต้องนำความไปร้องต่อหน่วยงานที่เขามีหน้าที่
ที่จะรับเรื่องวินิจฉัยแล้วก็ส่งเรื่อง
ไปยังศาลที่เกี่ยวข้องโดยตรงเท่านั้นเอง
นะบทบาทของศรีสุวรรณทำได้แค่นี้แหละนะฮะ
ส่วนเขาจะวินิจฉัยไปในทิศทางใดประเด็นใด
ไอ้นั่นไม่ใช่เขตความรับผิดชอบของศรีสุวรรณแล้วล่ะ

โดยที่เอาหมวกของคนที่ยื่นคำร้องออกก่อนก็ได้นะคะ
คุณศรีสุวรรณคิดว่าเป็นอย่างที่อาจารยุทธพรบอกไหม
คือมันอาจจะไปได้สุดขนาดที่ทั้งเงินก็เข้ากองทุนพัก การเมืองใช่ไหมคะ
แล้วก็ตัวคุณธนทรก็อาจจะเข้าคุกไปถึงไหม
ผมในในความรู้สึกส่วนตัวผมคิดว่าไม่น่าจะถึงนั้น นะฮะ ผม
ผมแค่เบาๆเบาๆแค่สั่งยุบพรรคแล้วตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรคทุกคนก็จบละ คือ
แล้วคือตอนนั้นคิดไหมคะว่าคนที่ให้จะเรียกว่าให้ให้เลย
เป็นการนิติกรรมอำพลางหรือว่าให้กู้ตามที่เขากล่าวอ้างก็แล้วแต่
คือคิดไหมว่าคนที่ให้ต้องรับผิดชอบด้วยถ้ามันผิดน่ะ
เขาก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจอยู่แล้วว่า
ว่าเงินเหล่านี้ถ้าสมมุติว่า
ให้กู้ไปแล้วแล้วเกิดมีปัญหาเกิดขึ้น

แต่จริงก็น่าจะคิดอยู่แล้วเพราะว่าเวลาทำพักการเมืองเนี่ย
มันก็ต้องคิดล่วงหน้าอยู่แล้วว่าเงินไม่สามารถกลับคืนมาได้
เพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายในทางการเมือง

ค่ะคุณศรีสุวรรณเมื่อสักครู่นี้ที่เราพูดกันก็คือเนี่ย
กรณีคือคุณศรีสุวรรณคิดว่านักตรวจสอบนะคะ
คือตกลงลักษณะที่อนาคตใหม่อธิบายว่า

กลายเป็นตกหลุมพราง คือเป็นสิ่งที่ดีนะ
สิ่งที่พูดเรื่องของการโปร่งใสเนี่ย
เป็นสิ่งที่ผมก็เห็นด้วยมาโดยตลอด
แต่ว่าโปร่งใสก็ต้องดูข้อกฎหมายด้วยดูระเบียบด้วย
ไม่ใช่ว่าทุกอย่างโปร่งใสก็ทำเต็มที่
ก็เขาดูเขาตีความอีกแบบหนึ่งไงฮะ ก็นั่นสิฮะ

แล้วการตีความเนี่ย ขอร้องเถอะอย่าตีความคนเดียว
หานักกฎหมายที่เก่งๆแม่นๆมีประสบการณ์นะครับมานั่งตีความ
เพราะนักกฎหมายผมก็มีเพื่อนนักกฎหมายเป็นสิบคนเนี่ยนะฮะ
บางทีเอาเรื่องเดียวกันมานั่งวิพากษ์กันเนี่ย
ยังมองไม่เห็นเหมือนกันเลย
แม้แต่อาจารย์สอนกฎหมายก็มองไม่ค่อยเหมือนกัน
ฉะนั้นยิ่งสุมหัวคิดเท่าไหร่
เนี่ยเพราะว่าพรรคการเมืองอย่าลืมว่ามันเป็นมหาชนที่จำเป็น
ที่จะต้องระมัดระวังในเรื่องเหล่านี้
เพราะอย่าลืมว่ายุคนี้เนี่ย
ตาสับปะรดนักตรวจสอบอย่างผมก็มีเยอะแยะนะฮะ
หน่วยงานอิสระที่มีหน้าที่ตรวจสอบก็เยอะแยะ

ไม่ใช่ว่าฉันคิดว่ามันไม่ใช่สามารถทำได้
ก็สรุปปังไปแล้วผลมันก็ออกมาอย่างนี้แหละ

ก็รู้แหละว่าก็มีบางพักเทาๆ เบลอๆอย่างเงี้ยนะคะ ผมผมคือ
ผมก็อยู่ในแวดวงการเมืองมานานนะฮะ
มีไหมเอาจริงก็มองว่าหลายภาคการเมืองเนี่ย
ผมเชื่อว่าเขามีการใช้เงินประเภทบอกแหล่งที่มาไม่ได้
เพียงแต่ว่ารับรู้กันเป็นเป็นการภายในเท่านั้นเอง

แต่ความโปร่งใสมันไม่ได้มาจิตจากจิตสำนึกอย่างเดียว
มันต้องมาจากเงื่อนไขกฎเกณฑ์ระเบียบต่างที่จะออกมา
เพื่อนำไปสู่ความโปร่งใสฮะ

คือจริงจะบอกว่าไม่บอก
ไม่ใช่ไม่มีกฎหมายเอาผิดนะครับมีเหมือนกันนะ

มันก็ไม่บอกอย่างนั้นทีเดียวไม่ได้หรอก
ว่าถ้าเราปิดปกปิดเอาไว้ไม่แจ้งไม่ต้องอะไร

เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็มีทั้งกรณีที่เป็นบวกเป็นลบ
คือโอเคแหละถ้ามีเจตนารมณ์อันดี
ในการที่ต้องการทำให้เกิดการเมืองโปร่งใสอะไรต่าง
แต่ว่ามันก็ต้องว่าไปตามกฎเกณฑ์ด้วย
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวัง
แต่แน่นอนตรงนี้คือข้อต่อสู้ที่อนาคตใหม่เขาคงจะต้องยกขึ้นมา

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระยะเวลาในการพิจารณากรกต.
ที่ทางพักเขาก็พยายามยกว่ามันรวบรัดเกินไปไหมอะไรไหม
หรือว่าเรื่องของระยะเวลาในการให้ส่งพยานหลักฐาน
ที่ทางพักเขาขอขยายเวลาแล้วก็ไม่ได้ตามนั้นอะไรอย่างนี้นะครับ
แม้กระทั่งเรื่องของเงินกู้ที่พยายามต่อสู้มาตลอด
ว่าตรงนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของรายได้สามารถทำได้อะไรต่าง
แม้กระทั่งการที่บอกว่าไม่ใช่เรื่องของนิติกรรมอำพลาง
หรือการยกตัวอย่างกรณีต่างประเทศต่างนะครับ

สอง ที่เราคุยเมื่อสักครู่ว่าเจตนารมณ์อันแท้จริง

ซึ่งประเด็นเหล่านี้มันคือประเด็นที่อนาคตใหม่

แต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าสารจะฟังไหม
ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานในการหักล้างกัน
สองฝั่งระหว่างฝั่งผู้ร้องคือกกตกับ
ทางฝั่งผู้ถูกร้องคือพรรคอนาคตใหม่

คือมันคงไม่ใช่นิติศาสตร์อย่างเดียวนะคะ
สำหรับการใช้ดุลพินิษฐ์ของสารรัฐมนูล
คือนิติศาสตร์บวกรัฐศาสตร์
ยังไม่บวกอย่างอื่นนะคะเอาสองอย่างก่อนนะคะ

เขาคุยกันว่ายังไงในวงการมันมันออกมันออกเสียงทางไหนเยอะกว่า
จริงหลายคนเข้าใจว่าหลักรัฐศาสตร์
คือหมายถึงว่าใช้ดุลพินิษฐ์ได้ตามอำเภอใจ
ใช้การตัดสินโดยอารมณ์ความรู้สึกมันทำไม่ได้ทั้งหมดแล้วครับ
หลักรัฐศาสตร์เนี่ยมันก็มีหลักการหรือหลักวิชาของมันนะ
มันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากหลักนิติศาสตร์เท่าไรหรอก
แต่ว่ากระบวนการในการบังคับใช้กฎหมาย

คือหมายถึงว่าความสัมพันธ์ของกฎหมายกับสังคมด้วยว่า
กฎหมายจะช่วยสร้างให้สังคมไปในทางที่ดีขึ้นได้มากน้อยแค่ไหน
เพราะฉะนั้นจริงอยู่ว่าในเรื่องของกระบวนการ
ในการพิจารณาของสารรัฐธรรมนูลที่หลายคนบอกว่านี่คือสารการเมือง

เราดูในเรื่องคดีต่างที่ออกมา

คงไม่มีใครที่สามารถจะเขียนคำพักษาคำวินิจฉัยต่าง

เพราะมันก็จะไม่มีฐานอะไรที่ออกมาจาก
สิ่งที่มันเป็นตัวบทบรรยัติหรือเป็นกติกาหรืออีกในหนึ่งก็คือมันไม่ใช่หลักนิติธรรม
แต่ประเด็นสำคัญมันขึ้นอยู่ว่าในกระบวนการตรงนั้นได้เปิดโอกาส
ให้ทั้งสองฝั่งได้แสดงพยานหลักฐานที่เพียงพอไหม
หรือว่าแม้กระทั่งสังคมเองซึ่งวันนี้เกิดการคำถามเยอะแยะนะฮะ
เกิดการวิพากษ์วิจารณ์มากมายนะครับ
มีกระบวนการในการให้สังคมได้เกิดธรรมภิบาลไหม
ได้เห็นกระบวนการในการพิจารณาต่างทุกขั้นตอนอะไรหรือเปล่า

คุณผู้ชมคะที่ฉันถามอาจารย์ยุทธพรไปปิดท้ายช่วงนี้ก็คือว่า
นิติศาสตร์บวกรัฐศาสตร์แน่นะคะในการคิด
แต่ว่าอย่างที่บอกอย่างที่อาจารย์บอกคือรัฐศาสตร์คือมันจะมีตักกะ
คือมันจะมีเหตุและผลมันอยู่ไม่ใช่มาลอย
นะคะแต่ยังรวมไม่ครบค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ารวมปัจจัยสำคัญอยู่ค่ะว่าแล้วการเมืองล่ะคะ

คุณผู้ชมคะเราอยู่ในสายกันนะคะกับคุณพันนิกาวานิชนะคะ
โฆษกพรรคอนาคตใหม่ค่ะคุณพนิกาสวัสดี
ค่ะ ค่ะสวัสดีคุณจอมขวัญแล้วก็อีกสองท่านด้วยค่ะ

เพราะในข่าวก็เรียกคุณช่อติดกว่าชื่อจริงแล้วนะคะ
คือเอาอย่างนี้เลยค่ะอย่างที่ให้ข่าวนักข่าวไว้
แต่ว่ายังไม่ได้ลงรายละเอียดตกลงแล้วพักอนาคตใหม่

แล้วก็กำลังคุยกันเรื่องการตั้งพักใหม่รอใช่ไหมคะ
คงไม่ไม่ไม่สามารถจะพูดว่าเตรียมไว้ว่าโดนแน่นะคะคำ ตัดสินของศาลก็ต้องรอ ค่ะ
แต่ว่าดิฉันพูดว่า เราไม่ได้ไร้เดียงสาถึงขนาดที่จะ ไม่คิดเลยว่าพรรคจะถูกยุบ
เพราะฉะนั้นคณะกรรมการบริหารพักก็จำเป็นที่จะต้องเตรียมความพร้อมเอาไว้
ประชาชนก็ไม่ต้องกังวลใดว่าเสียงของท่านหกล้านกว่าเสียงที่มอบให้เรา
จะโดนทิ้งน้ำไปมีทางที่จะไปต่อแน่นอน
แล้วสสของเราก็รวมเป็นกลุ่มก้อนไปต่อค่ะ ค่ะ
คุณช่อในพักคุยกันไว้ไหมคะ
หรือเอาจริงนะคะในส่วนของส่วนของบริหารพักเนี่ยคุยกันไว้ไหมว่า
ถ้ามันเข้าล็อกคือพักโดนด้วยคือคราวนี้เนี่ยโดนซื้อตัวง่ายแล้ว
คือถ้าจะบอกว่าเป็นกลุ่มก้อนเนี่ยในสภาก็มีให้เห็นว่า
จริงๆพรรคอนาคตใหม่ก็ไม่ได้สามารถจะบอกว่าเป็น ร้อยเปอร์
เป็นหนึ่งเดียวกันได้ซะทุกครั้งนะคะ
ก็ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็เกินเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะคุณจอมขวัญ
แสดงว่าจริงแล้วเราก็พอจะรู้ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
ก็คงมีคนแบบผละจากพักไปแน่ใช่ไหมคะ
คงไม่สามารถที่จะตอบแทนทุกคนได้นะคะ
ดิฉันเป็นคนคนเดียวตอบแทนแปดสิบคนไม่ได้ว่า

แต่ว่าในฐานะพักอนาคตใหม่เราก็ยืนยันว่า
เสียงเรารวมเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นส่วนใหญ่
ตอนนี้นะคะช่วงให้หลังมาแค่วันสองวัน
มีข้อเสนอจำนวนมากเลยว่าพักอนาคตใหม่
หรือว่ากรรมการบริหารพักจะไปต่ออย่างไร
จริงข้อเสนอต่างเหล่านี้คุยกันในพรรคทั้งหมดแล้วใช่ไหมคะแต่ละทางเนี่ยค่ะ
คณะกรรมการบริหารพรรคก็จำเป็นต้องคุยกันนะคะ เป็นเรื่องสำคัญเมื่อมีคำร้องส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญเรื่องของยุบพรรคเนี่ย
เรื่องของการต่อสู้แนวทางการต่อสู้คดี แล้วก็เรื่องของการเตรียมพร้อมต่างค่ะ

มีแบบอะไรอะจะไปยื่นยุบพักตัวเองหรือว่า
คือมันมีตั้งหลายแบบอะค่ะคุณช่อในพักก็คุยกันทุกแบบเลยไหมคะ
ทุกแบบนี้คงตอบไม่ได้เพราะไม่ทราบว่ามีแบบไหนบ้างนะคะ
แต่ประเภทที่จะไปยื่นยุบพรรคตัวเองไม่ทราบเหมือนกันว่าจะทำไปทำไมนะคะ อ่า
แต่ว่าสำหรับเราเนี่ยเราเชื่อว่าการยุบพัก ทำไม่ได้จริงหรอกค่ะ
ทำได้ก็เป็นการยุบโครงสร้างทางกฎหมายของพรรคนะคะ
แต่ว่าสสของเราสมาชิกของเราผู้ที่เลือกเรา
ผู้ที่เชื่อถือศรัทธาในเป้าหมายทางการเมืองแบบเดียวกับเรา
ยังไงก็รวมตัวกันไปต่อจะในชื่อไหนหรือว่าจะในรูปแบบไหน
ยังไงก็ไปต่อค่ะ อย่างอย่างอาจารย์สมชัยเนี่ยก็พูดไว้อยู่หลายลักษณะนะคะ
คือคือยังไงตอนนี้เนี่ยพักคุยแน่ๆแต่ว่าสรุปสุดท้ายเนี่ยคงไม่ใช่วันสองวันนี้ที่จะที่จะสรุปถูกไหมคะ
ก็ต้องรอศาลก่อนนะคะ จริงๆแล้วเรื่องของแนวทางเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่า
ศาลจะเรียกพยานเอกสารพยานบุคคลไต่สวนหรือเปล่าหรือจะไม่ไม่เปิดศาลเลยออกเป็นคำพิพากษามาเลย

มีมีคิดเผื่อไว้ ในกรณีของทศชก็เป็นแบบนั้นนะคะ
ก็คือไม่ได้เปิดสารไต่สวนก็คือออกมาเป็นคำพิพากษาเลย ค่ะเอ่อ
ในส่วนของพักเองนะคะเนื่องจากกิจกรรมที่มีการนัดรวมตัวกัน
ฉันควรจะใช้คำว่าอะไรถึงจะถูกคะนัดชุมนุมนัดรวมตัวนัดส
ว่านัดเจอค่ะ เรียกว่านัดเจอกันนะคะ
อันนี้ต้องมีการไปขออนุญาตทำตามกฎหมายอะไรยังไงไหมคะ
ก็เป็นการนัดเจอเฉยคงไม่ต้องขอใครหรอกค่ะ

ลักษณะการรวมตัวกันนะคะจะถูกมองหรือถูกเอาไปใช้แบบง่ายเลยไหมคะ

เนี่ยพักอนาคตใหม่เริ่มตีรวนคือกลัวจะแปลความหมายแล้วแบบคือมันก็จะไปใหญ่ไปโตไหมคะคุณช่อ
ดิฉันไม่ทราบว่าจริงๆตอนนี้เนี่ยพรรคอาจจะอยู่ล้าหลังประชาชนแล้วนะคะ
คงประชาชนนี่คงไม่จำเป็นต้องจะบิ้วอารมณ์สร้างกระแสอะไรกันอีก
คุณไปเดินถนนเดินตลาดเนี่ย ประชาชนไปไกลมากแล้วนะคะ
ถ้าเกิดว่าบุคคลที่มีอำนาจจะไปเดินถนนเดินตลาดเขาก็จะรู้ได้เองค่ะ
เรื่องของการลงถนนเนี่ยประชาชนเขาอยู่บนถนนกันทุกวันอยู่แล้วค่ะ
ค่ะเรียนถามตอนนี้หน่อยค่ะว่าคุณธนทรเองหรือว่าอาจารย์ปียบุตรเองเนี่ยนะคะ
ว่าในกรณีที่แย่ที่สุดเนี่ยถ้าเกิดเหตุขึ้นแย่ที่สุด
คือเตรียมไว้ถึงว่าก็คือทั้งยุบพักด้วยทั้งเข้าคุกด้วยไหมคะ

เป็นการตัดสินเป็นคดีมหาชนไม่มีโทษอาญา

ก็ต้องไปดำเนินกระบวนการตามขั้นตอนของศาลอาญาค่ะ ค่ะ
ความหมายคือว่าคุณช่อคิดว่าคือจะเดินไปถึงคือเชื้อไฟ
ตอนนี้เนี่ยคือจะทำให้คดีต่างถูกส่งต่อ
แล้วก็เดินไปถึงจุดที่แย่ที่สุดของพัก

ปากกาอยู่ที่เขาเขาจะเขียนออกมายังไงก็ได้
เพราะฉะนั้นพรรคก็ได้แต่พูดว่าเราพร้อมรับทุกสถานการณ์
จะยุบไปกี่พักจะเอาคนเข้าคุกไปกี่คน
เราเชื่อว่ายิ่งยุบยิ่งเอาคนเข้าคุก
สถานะเป้าหมายทางการเมืองของอนาคตใหม่ยิ่งชัดเจนและเข้มข้น
และคนไทยคุณจอมขวัญอย่าลืมนะคะ
คนไทยไม่ชอบคนถูกรังแก่คนไทยไม่ชอบความอายุติธรรม
เราเห็นมาหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นคดีเสือดำคดีนาฬิกาคดีสปก.
คนไทยมีความรู้สึกเยอะนะคะเวลาเขาเห็นความอายุติธรรม
ความไม่มีมาตรฐานเกิดขึ้นต่อหน้า
ดิฉันคิดว่าคนที่ทำแบบนี้ต่างหาก
ทำให้เกิดเรื่องอยุติธรรมซ้ำซากคือคนที่ตีรวน
ดิฉันคิดว่าถ้าจะมีใครตีรวนก็คือการกระทำแบบนี้นะคะ
ค่ะอันนี้ฉันลองใช้วิธีคิดอีกอีกด้านหนึ่งนะคะลองถามคุณช่อก็คือว่า

เรื่องนี้ประชาชนตัดสินแล้วกันค่ะเราเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงนะคะ
พูดไปก็จะไม่มีน้ำหนัก ที่ฉันคิดว่าประชาชนนักวิชาการนักกฎหมาย
วันนี้สภาธนายความก็ออกมานะคะอาจารย์สมชัยเองนั่งอยู่ในที่รายการเอง
ก็คงพูดออกไปหลายอย่างแล้วนะคะว่าเรื่องนี้ความถูกความผิดเนี่ยเป็นอย่างไร
แล้วให้ประชาชนตัดสินดิฉันเชื่อว่า

แต่อาจารย์สมชัยติดธุระค่ะในในรายการมีอาจารย์ยุทธพรอ๋อค่ะ
กับคุณศรีสุวรรณผู้ร้อง
มีอะไรฝากถึงคุณศรีสุวรรณไหมคะ

ใช่เคยเจอกันหลายครั้งแล้วสำหรับคุณศรีสุวรรณซึ่งเป็นผู้ร้องเนี่ยนะคะ
คงไม่ได้มีอะไรติดใจคือพรรคอนาคตใหม่กับคุณศรีสุวรรณไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งกัน
ไม่มีไม่มีความเป็นคู่ขัดแย้งกันในเรื่องนี้
เราเชื่อว่าเรื่องนี้คุณศรีสุวรรณเองก็พอจะทราบดีอยู่อะไรเป็นยังไง ค่ะ
คุณช่อสุดท้ายค่ะบรรยากาศของการเมืองเนี่ยอนาคตใหม่คิดว่าตัวเองจะมีส่วนทำให้บรรยากาศการเมืองในบ้านเราเนี่ยนะคะ
กลายเป็นค่อยร้อนขึ้นมาอีกไหม
สถานการณ์มันร้อนขึ้นด้วยหลายประการนะคะ
ฉันคิดว่าในสภาเองที่ ฝ่ายค้านโหวตชนะสุดท้ายถูกทำให้แพ้
เรื่องของความไม่มีมาตรฐานทางกฎหมายต่าง
เรื่องของคุณสมบัติรัฐมนตรี

ทำไมสุดท้ายเข้าคุกแล้วเป็นรัฐมนตรีได้

บวกกับสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ
ผลงานของรัฐบาลที่ไม่เข้าตาประชาชน
แล้วก็ไม่ปฏิเสธว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับพรรคอนาคตใหม่
ก็ทำทำให้สถานการณ์ร้อนขึ้นเช่นเดียวกัน
อืมคุณช่อคะเดี๋ยวคงได้ขอสัมภาษณ์แต่แหม
แต่อย่างที่บอกนะคะได้สัมภาษณ์ทีไรนี่สถานการณ์ไม่ค่อยดีทุกทีนะคะ
ยังไงเบื้องต้นขอบคุณมากสำหรับการให้สัมภาษณ์วันนี้ค่ะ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

เพื่อให้ดำเนินการเอาผิดลงโทษตาม

คืนที่ดินมาแล้วก็จบกันเนี่ยผมไม่ยอม

แล้วถ้าท่านเลขาไม่ทำหน้าที่
ที่กฎหมายกำหนดผมจะฟ้องเลขาสปก.
แล้วข้าราชการก็ทำตัวไม่ค่อยถูกไหมคะก็
หลักผู้ใหญ่บางทีก็แนะนำเหมือนกับ

เพราะว่ากฎหมายกำหนดให้เป็นหน้าที่ของข้าราชการว่าต้องทำ

ท่านก็ลาออกไปเสียไปไปเกาพุงอยู่ที่บ้าน

คือจะอย่างไรก็แล้วแต่คือตามหมวกรับผิดชอบ

ทีนี้มาถึงอาจารยุทธพรค่ะเหมือนกับที่ถามคุณช่อเมื่อสักครู่นี้
อาจารย์เอาจริงก็คือมันไม่ใช่แค่นิติศาสตร์กับรัฐศาสตร์นะ
คือเอาอย่างนี้นะคะว่ากันตรงไปตรงมา
คือคนจะชอบไม่ชอบแต่ละคำวินิจฉัยไม่รู้แหละนะคะ
แต่ก็อดคิดไม่ได้อดคิดไม่ได้
ถึงที่มาที่ไปนะคะความเชื่อมโยงนะคะ
ความใกล้ชิดสนิทสนมโดยเฉพาะบรรยากาศการเมืองทั้งหมด
คืออาจารย์มันจะไม่รวมเลยเหรอคะ?
คือมันอย่างนี้ฮะในเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย
ถึงความไม่เชื่อถือความไม่เชื่อมั่นในกระบวนการต่าง
เป็นเรื่องปกติแล้วก็เป็นสิทธิ์ที่ทุกคนก็วิภาควิจารณ์ได้นะครับ
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าบทพิสูจน์ต่างหาก
กับกระบวนการต่างที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้
รวมไปถึงแม้กระทั่งเรื่องของคำวิจัยที่ออกมาต่าง

แต่ว่าการที่จะมีการวิภาควิจารณ์โดยเฉพาะ

คดีนี้ถามว่าเกี่ยวกับการเมืองไหม
ในกระบวนการของการพิจารณาเนี่ยคงเกี่ยวกับเรื่องกฎหมาย
แต่ผลเนี่ยแน่นอนเราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าเกี่ยวข้องกับการเมือง
เพราะมันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนดุลในเรื่องของเสียงในสภา
ถ้าสมมุติว่าผลออกมาทางใดทางหนึ่งนะครับ
วันนี้ในเรื่องการรักษาสถานการณ์ของแกนนำ

ถ้าพักนั้นสามารถรักษาสถานการณ์ของแกนนำได้

คือตัดกรรมการบริหารพรรคประมาณ สิบ คนออกไปนะครับ
ก็ถ้ามีเอกภาพอย่างนี้โอกาสที่จะเป็นกลุ่มก้อน
ไปสู่การเป็นพักการเมืองต่อไปมันก็เป็นไปได้

อาจจะไปสู่พักที่จดจัดตั้งเอาไว้แล้ว
หรือพักที่ไม่ได้มีสอสอในสภาเลยก็ได้
ถ้ายังมีสภาพเป็นพักการเมืองณวันนั้นนะครับ
หรืออาจจะไปอีกทางหนึ่งก็คือพักซึ่งมีสอสออยู่ในสภา
แต่แน่นอนว่าถ้าสถานการณ์เป็นแนวทางนี้
ดุลอำนาจการเมืองในสภามันไม่เปลี่ยน
เพราะว่าเสียงของอนาคตใหม่ก็เป็นกลุ่มก้อน
อาจจะมีการแตกออกไปบ้างสักสองสามคน
แต่ว่าแน่นอนว่าแนวทางถ้าอนาคตใหม่เขาเลือกไปอยู่กับพัก

การเคลื่อนไหวในสไตล์ของอนาคตใหม่
ตามแนวทางวิธีคิดวิธีปฏิบัติทางการเมืองเขาเนี่ย

ที่เขาอาจจะไม่ได้เห็นคล้อยด้วยทุกเรื่อง
หรือว่ากฎกติกาโครงสร้างพัก

บรรดาแกนนำเนี่ยรักษาสถานการณ์ต่อไม่ได้
อยู่ในสิบคนที่จะต้องถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปด้วยเนี่ย
ตรงนี้จะเกิดปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่าพึ่งแตกรัง
ปรากฏการณ์พึ่งแตกรังแน่นอนว่าคงต้องมาดูอีกครั้ง
ว่าสัดส่วนของบรรดาสอสอเหล่านี้จะไปอยู่กับใคร
ถ้าอยู่กับรัฐบาลมากกว่าแน่นอนว่าดุลอำนาจในสภาเปลี่ยน
ภาวะเสียงปริ่มน้ำพ้นไปทันที

แต่ถ้าเสียงตรงนี้มาอยู่กับฝ่ายค้าน
ดุลอำนาจก็จะเป็นอย่างเดิมแต่พลังเนี่ยลดลง

ที่ฟังมาคือไม่เอาไว้เนี่ยดีกว่า

เพราะว่าแน่นอนเมื่อบรรดาแกนนำนะ
ทั้งสิบคนเนี่ยซึ่งสองสามคน

บุคลากรที่พักปั้นขึ้นมามันยังไม่โดดเด่นพอ
ที่จะเป็นแกนนำในการนำพักต่อได้
และนอกจากนี้พอเราย้อนกลับไปดูพัก
ซึ่งเป็นแกนหลักอีกฝั่งหนึ่งในฝ่ายค้านก็คือเพื่อไทย
แนวทางเขาไม่ได้เข้มข้นหรือดุเดือดเหมือนอนาคตใหม่นะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นผลในการเมืองในสภา

ว่าจะไปเจอกันสกายวอล์กอะไรต่างเหล่านี้นะครับ

มันไปถึงบรรดาแฟนคลับของคุณธนทรของอนาคตใหม่
แต่แฟนคลับเหล่านั้นส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นที่อยู่ในโลกไซเบอร์
อยู่ในโซเชียลมีเดียตรงนี้ air war กับ ground war จะเชื่อมยังไง
การต่อสู้ในโซเชียลมีเดียในไซเบอร์เป็น air war
เชื่อมกับกาวอลยังไงในการที่จะทำให้เกิดการเคลื่อนไหว
ก็มีข้อจำกัดเยอะนะครับวันนี้ไม่ให้ง่าย
พลังของการเรียกร้องในเชิงอุดมการของคั่ว

กติกาการเมืองต่างนะครับก็มีเพิ่มเติมมากขึ้น
เช่นกฎหมายว่าโดยการชุมนุมประกาศคำสั่งคอสชเกี่ยวกับการชุมนุม
หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการที่อุดมการ
ที่อยู่ฝั่งเดียวกันก็ไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมด
อันนี้ก็คือข้อจำกัดอย่างหนึ่งเหมือนกัน
สุดท้ายค่ะขอสั้นค่ะสำหรับคนยื่นร้องเรื่องนี้นะคะ
คุณศรีสุวรรณตอนนั้นคิดไว้ไหมคะว่าการร้อง

แต่ว่าความโดดเด่นเนี่ยเหมือนกับมากระจุกตัวอยู่ที่พักอนาคตใหม่ซะเยอะ
คือตอนนั้นคิดไหมว่าสิ่งที่เราทำไปมันมันเหมือนกับ
มันมันมีผลทางการเมืองด้านใดด้านหนึ่งอะค่ะ
ไม่ได้คิดว่ามันจะมีผลทางการเมืองรุนแรงถึงขนาดไหนนะครับ

โดยโดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมไม่เห็นด้วยเลยที่จะ
ให้มีการลงโทษพรรคการเมืองถึงขั้นยุบพรรค นะครับ
ผมคิดว่าพักการเมืองอาจจะทำผิดได้
ก็ควรที่จะลงโทษเฉพาะคณะกรรมการบริหารพักหรือหัวหน้าพักเท่านั้น
เพราะว่าพักการเมืองมันเป็นของมหาชน
มีสมาชิกพรรคอยู่ทั่วประเทศมีสาขาพรรคอยู่มากมาย
กรรมการบริหารสาขาเยอะแยะไปหมดนะ
องคาพยพของภาคการเมืองไม่ใช่เล็กๆนะครับ
ฉะนั้น การที่กฎหมายไปเขียนเปิดช่องให้มีการยุบพรรคการเมือง

ก็หาทางที่จะทำให้มันไม่มีบทบัญญัติที่เกี่ยวกับเรื่องการยุบพักได้ไหม
แล้วในที่สุดพรรคการเมืองของเราจะได้กลายเป็นสถาบัน

ค่ะคุณผู้ชมคะคุยกันมาเนี่ยนะคะสุดท้ายก็อย่างที่ทั้งสองท่านบอก
สุดท้ายจะต้องอยู่ที่การใช้ดุลพินิษฐ์ของสารรัฐธรรมนูลเท่านั้นเลยค่ะ
คือไม่มีใครบอกได้ได้แต่วิเคราะห์ค่ะไม่ว่า
ไม่ว่าจะมีคนอยากให้อยู่หรือคนอยากให้ไป

ไม่ว่าจะเดายังไงนะวันนี้ต้องรอวันนั้นเท่านั้นค่ะว่า

แต่ที่สำคัญคือบรรยากาศการเมืองที่ถูกเร่งร้าวมากขึ้นเนี่ย
จะออกมาเป็นแบบไหนอันนี้สำคัญ
และอย่าลืมว่าทุกคนหนึ่งเสียงเท่ากันนะคะ
แต่การชุมนุมไม่ขออนุญาตมีความผิดทางกฎหมายอาญานะครับ

หมดเวลาขอบคุณศรีสุวรรณและอาจารย์ค่ะ ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ